ออโห้
สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่
ไม่ง้อแดดไม่กลัวฝนไม่สนเวลา
สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ และแน่นอนฮะนายก

สด ใหม่ ให้

การขอบคุณแล้วก็หลายคนอยากจะฟังเหมือนกันว่าเฮ้ย
เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากที่เป็นยังไงต่อไป

ทุกคนที่ให้ความร่วมมือกันโดยเฉพาะว่าเจ้าสัวใช่ไหม

ได้หมดเลย แล้วเขาพูดสดด้วยแสดงว่า
หูนึงฟังอีกปากแล้ว ไม่บ้า
จากไหนเออหรือว่าเป็นคนเขียน
นั่งดูว่านายกเขาจะขอบคุณอะไรบ้างไงเขาก็
ขอบคุณทุกฝ่ายที่แบบว่าให้การร่วมมือเนี่ย
การแบบฟื้นฟูเศรษฐกิจเจ้าสัวที่เขาเคยทำจดหมายไป
นี่จะเริ่มเปิดอะไรมากขึ้นใช่ไหม

โรงเรียนเปิดกรกฎา

ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการแบบขยับขยาย

ก็ประมาณสี่ชั่วโมง คือเอาจริงๆมัน
ก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับพวกกลางคืนผับ

ผับมาคือหน้าสิ่งสุดท้าย

สนามมวยเนี่ยเขาบอกดีไม่ดีเนี่ยเดือนหน้าเปิดแล้วด้วย

ก็ตอนนี้ก็เตะกันไป

ใช่เหรอเตะ ทีมงาน
เนี่ยฟุตบอลน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังแบบ
ไม่มีอะไรชัดเจนอย่างคอนเสิร์ตอย่างนี้

ที่ใครขวัญใจเธอใช่ไหม
ก็มีเขาก็มีคอนเสิร์ตออนไลน์กันอยู่แต่หมายถึงว่ามันก็แหมไปดูคอนเสิร์ตอะ
แต่เห็นที่เกาหลีเขาก็เก๋นะก็จัดคอนเสิร์ตก็ขับรถใครรถมันไป
เมืองไทยก็มีแต่มันเกิดขึ้นคือว่าประเทศเรามันร้อนมันต้องติดเครื่องไว้

ลำบากคือเมืองนอกมันปิดได้เพราะว่าอากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นอย่างเกาหลีเดี๋ยวเย็นแล้วก็ได้
ของเราไม่มีทางที่จะจอดรถแล้วดูหนังครึ่งชั่วโมง

เราจะเราจะเหม็นมากแต่เราไม่ทันนั้นมีคนเล่าให้เราหมายถึงไม่ได้เข้าไปดู

แต่เมื่อกี้นายกเขาก็ยังไม่ได้พูดชัดเจนนะฮะเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับอะไรจะผ่อนปลน

เราก็เห็นแล้วล่ะแต่มันจะก็มีการผ่อนปลนระยะที่สามกำลังจะเกิดขึ้น

ซึ่งเราก็ต้องดูกันเหมือนกันว่าไอ้การผ่อนปลนระยะที่สามเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
คือเขาทำเรื่องเสนอไปประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาก็อาจจะเสนอต่อศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ถูกว่าแบบเราสามารถที่จะเปิดแบบว่าไกด์ไลน์กิจกรรมต่างๆหรือว่ามีการผ่อนปรนระยะที่สามได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ซึ่งขออนุญาตแรปอัพของนายกอีกสักนิดนึงนะฮะ
ที่เมื่อกี้ที่ท่านนายกเขายอมรับทึ่งสิ่งที่นายกเขาทึ่งคือบุคลากรทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทย
ที่ร่วมมือร่วมใจกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จนสำเร็จ แต่ยังมีวิกฤตปากท้องรออยู่ตรงหน้า
หลังลงพื้นที่พบภาคสมาคมธุรกิจได้รับคำแนะนำต่างๆที่หวังดีต่อประเทศชาติ
ส่วนการท่องเที่ยวจะดำเนินการเมื่อความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า ลดลง
เพราะหากเปิดรับชาวต่างชาติเร็วเกินไปจะทำให้ทุกอย่างที่ทำมาที่เราทำกันมาทั้งหมดเนี่ย
สูญเสียเปล่าเลยต้องเริ่มต้นกันใหม่
โดยจากนี้จะให้ภาครัฐนำงบประมาณงบงบงบประชุมเขาจะมีงบประชุมสัมมนาเนี่ย
ไปจัดตามโรงแรมต่างทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบ
อันนี้เราก็สรุปนะฮะจากหลักใหญ่ใจความที่นายกพูดเมื่อกี้นี้มาให้ฟังว่า

มาดูข่าววันนี้นะคะจากคดีสะเทือนขวัญที่มีคนพบศพสองศพ
ทิ้งถูกทิ้งอยู่ในสวนลำไยก็คือศพของนายเจริญมณีอายุห้าสิบปี
แล้วก็นางกมลทิพย์โสภประสิทธิ์อายุ สี่สิบ ปี
ทั้งสองคนเนี่ยถูกคลุมร่างด้วยถุงดำ
แล้วก็ทิ้งในสวนลำไยที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
โดยที่ตำรวจมุ่งไปที่ปมชู้สาวเนื่องจากว่าผู้ตายผู้หญิงนะคะ
หน้าตาดีแล้วก็มีหนุ่มมาติดพันธุ์หลายคนตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้ว
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจสืบสวนได้พบเบาะแสแล้วว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นใคร
ทราบว่าชื่อในไข่อายุ สี่สิบสาม ปีก็เป็นชาวแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
เจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังแกะรอยติดตามตัวโดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนี่ก็เร่งไล่ล่าตัว
คาดว่าจะได้ตัวแน่นอนส่วนประเด็นการสังหารโหดสองศพเนี่ยมุ่งไปที่ชู้สาว
หลังจากแล้วก็มีการหักหลังทางธุรกิจ ทั้งนี้ก็อยู่ในระหว่างการขอหมายศาลนะคะให้
ให้ออกหมายจับการสืบสวนเนี่ยทราบว่าวันก่อเหตุ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย
ผู้ต้องสงสัยในไข่เนี่ยมาหาผู้ตายที่บ้านมาหาผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็เจอแม่กับคุณผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ผู้ต้องสงสัยก็บอกว่ามาตัดย่า
มาทำความสะอาดบ้านซึ่งแม่ผู้ตายเอ้ารู้จักกันก็เลยให้กุญแจรีโมทบ้านไป
ทีนี้ผู้ต้องสงสัยเข้าไปในบ้านก็มีปากเสียงกับนางกมลทิพย์
แล้วก็ลงมือสังหารจากนั้นก็ใช้มือถือของผู้ตายเนี่ย
แชทลวงนายเจริญซึ่งรู้จักกับฝ่ายหญิงให้มาหาที่บ้าน
แล้วก็เลยสังหารทั้งคู่นำศพไปซ่อนแล้วก็หลบหนีไปค่ะ

สามวันเองรู้เรื่องแล้วเนี่ย
มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้เนาะ โหดเนาะ
แต่ข่าวที่คนทั้งประเทศติดตามผมเมื่อวาน
คุณหนุ่มกัญชัยได้เล่าหลักใหญ่ใจความไปซะส่วนใหญ่แล้ว

อะไรยังไงแม่ปุ๊กแม่

ตรงดอนเมืองขึ้นโทเวย์ไป

คนทำคอนเทนต์ที่เก่งแต่

มันสังเวยด้วยชีวิตเด็กไปแล้ว
หนึ่งชีวิตแล้วกำลังที่สังคมกำลัง
ต้องการจะรู้ว่าเด็กอีกหนึ่ง
คนใช่ลูกแท้

น้องอมยิ้มไม่ใช่น้องอมยิ้มไปเป็น
ลูกที่เขาหาคือแม่ไม่พร้อมที่จะมีลูก
ก็เลยประกาศหาผู้มีอุปการะ
คุณในออนไลน์ปรากฏแม่

ทุกวันเอาสารกัดก่อนสารกัดก่อน

ของน้ำไฮเตอร์สารลอกอะไรทั้งหลาย

อย่างแล้วทำให้เด็กเนี่ยป่วย
เท่านั้นยังไม่พออม

อยู่หมอก็บอกเรากำลังรักษากันแบบ

ลูกกินเด็กซุดลงซุดลง
สุดลงเรื่อยอีก เขาว่ากันว่าได้

กว่ายี่สิบล้านบาทนะฮะ
กว่ายี่สิบล้านบาทแต่ตัวเลข
เนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนนะฮะ
แต่วันนี้ที่คนไทยทั้งประเทศ
ต้องการโอเคเรารู้ไปแล้วลูกสาว

ไม่ใช่ลูกไม่มีความเกี่ยวข้องทาง

รู้ว่าแล้วน้องอิ่มบุญล่ะ
บุญณวันนี้เราเชื่อว่าคุณได้รู้

กันจริงจริงอืมแต่ปรากฏว่าวันนี้ถ้าสมมุติ
คุณได้ดูตอนข่าวเที่ยงไทยรัฐเพราะเอิญตัวเองนั่งดู
อยู่ค่ะข่าวเที่ยงไทยรัฐก็บอกว่าพ่อ

ปุ๊กเพิ่งเจอแบบสามสี่วันแล้ว
ก็ท้องแล้วก็กลับมาตั้งท้อง
อง เพราะฉะนั้นพ่อแท้ๆของเอ่อ
ปุ๊กเป็นคนบอกว่ายังไงเขาเป็นคนไป

คนนี้จริงเพราะฉะนั้นอิ่มบุญก็
คือลูกแท้ของปุ๊ก

นี่ไงคำถามว่าไอ้คนแรก
ฆ่าเขาได้เพราะไม่ใช่ลูก

คนแรกไม่ใช่ลูกไม่มีความเกี่ยวข้องทั้ง

ไอ้อย่างนั้นยังพอแต่อันเนี้ย

ฆ่าไปได้ยังไง

นะฮะปรากฏวันนี้ น้องอิ่ม
คุณเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เก็บตัวอย่าง

เรียบร้อยแล้วนะครับรอพนักงานเขา
ก็เดี๋ยวจะเอาผลเนี่ย ประกอบการ
นวนการสอบสวนแล้วก็พนักงานสอบ
สวนคงจะเป็นผู้แถลงว่าผลตรวจคือ
ใคร นะฮะมีข่าวมาบอกว่าผล

ยืนยันอัตลักษณ์บุคคลระหว่างนางนางสาว
นิษฐาหรือยายปุ๊กเนี่ย
นะฮะกับเด็กชายอิ่มบุญน้องอิ่ม
วัยสองขวบครับเป็นแม่

ซึ่งคนนี้หายแล้ว

กินข้าวได้ปกติแล้วพี่ก็คือ

ไหมเขารู้ถึงขนาดตั้งแต่ตอนแรก
เนี่ยเอ๊ะทำไมทุกครั้งที่แม่

ลงก็คืออะไรก็

อยู่โรงพยาบาลก็ไปเติมยาพิษให้ตลอด

ไม่เจอมันจะเกิดไม่
มันจะเพราะหมอคิด

ไงแต่คนคนแรกอะ คนแรก

วจ ทำไม พาเข้าออกเข้าออก
เป็นปีเลยเป็นปีแต่ในขณะเดียว
กันวันนี้บางคนบอกว่าแม่ปุ๊กได้รับ
เงินบริจาคเนี่ยไปเอาไปรักษาน้อง

ที่เขาจะมา offer รู้สึกคน
คนโตเนี่ยอมยิ้มเนี่ยแม่ปุ๊กรัก
ษาหมดไปสี่แสนกว่าบาท คนเล็ก
เพิ่งหมดไปสี่หมื่นกว่าบาทแต่มี
อินคัมทั้งหมดเข้ามาอยู่ที่
สิบล้านบาท นี่ไง

หากินฮะปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่

หรอกถูกต้องไหมเพราะว่าตอนนี้ตำรวจเขารู้

วันนี้มันก็ออกมาแล้วว่าเด็กสองขวบ
นั้นน่ะเป็นแม่ลูกโดยกำเนิดนะฮะแล้ว

ก็ออกมายืนยันแล้วปรากฏอีก
สิ่งหนึ่งนะฮะมันก็จะเป็นการตรวจชีวะ

คนแรกไม่ใช่ไปเจอในเฟซ
เพราะเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์เจอกันในเฟซบุ๊ค
ต้องการหาคนเอามาเลี้ยง
สร้างสตอรี่แม้กระทั่งเด็ก
อมยิ้มอะจะตายอะ รู้ตัวเอง

นิทาน ขนาดที่เราเนี่ยเฟซบุ๊กไลฟ์
ขณะเดียวกันเวลาที่มาเติมยาพิษให้เด็ก

มันก็จะทรมานปากก็จะเบิร์นเฟ
บุ๊กไลฟ์ เป็นอย่างนี้ตลอด เป็นอย่างนี้ตลอด อืม

ถ้าสมมุติปุ๊กส่งส่งแม้
สปุ๊กส่งประหลอดปุ๊กส่งคือ
ปั๊บนึงอะทุกคนก็จะแห่อะ

อายุยังไม่ถึงสามสิบนะฮะ

สิบเก้า ปรากฏเขา

ก็อย่างที่เรารู้กันว่าอีกสิ่งหนึ่ง
สิ่งที่คนจะรู้ก็คือ

อนเขาก็เลยแบบไอ้ตอนที่เขาไปตรวจบ้านอะ
เขานักตรวจชีววิทยาเนี่ย
เขาก็เจอภาชนะหีบห่อ
อันหนึ่งเอาไว้ ซึ่งจะไปตรวจว่า
นี่หรือเปล่าเป็นสารที่ให้เด็ก
กินตลอดเวลา เด็กกินปุ๊บ

เกือบตายแล้วเด็กสองขวบสามขวบสี่ขวบ

ทำไมจะไม่ตายอะ สามวัน
ก็จะรู้ว่าไอ้ยา

มันเป็นยาอะไร

คุณอะไรมันใช้รักษาอะไรแล้ว
ตรงกับฉลากที่ติดไว้หรือเปล่า ซึ่งแปลก

ผู้ชายที่อีกลูกแท้

หมอเขาแบบอาจจะว่าหมอไม่เก่ง
ก็ไม่ได้เอ๊ะผมก็รักษามา
ถูกทางแล้วนี่ผมรักษาเนี่ยอิ่ม
มาถูกทางแล้วนี่ทำไมทุกครั้งที่แม่
เอานมช็อกโกแลตมาป้อนทำไมทุก

ลงว่ะ ปากจะเบิร์น

นะฮะ เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ตำรวจ
ขอโทษหมอหมอเริ่มสงสัย

หยุดให้แม่มาเยี่ยมสิ
หยุดให้หยุดให้
มาเยี่ยมสิดีเลย

กินไม่ให้กินของให้กินของโอลี่

บ้านเขาเห็นเห็นพฤติกรรมตรงนั้นก็

ของเราหวังเงินโฆษณาถูกต้องไหม

โฆษณาเขาหวังเหมือนกันเขาหวังเงินเหมือน
กันแต่เขาหวังเงินจากความสงสาร
ของคนไทยไงวันนี้
เลือดออกแล้วนะวันนี้ลูกคุณคิดดู

ค่ะ ละเมิดสิทธิ

เป็นเลือดได้ก็ยังเฟซบุ๊กไลฟ์

หนักขนาดนั้นยังจะเอาโทรศัพท์มาถ่าย

เป็นแม่จริงคืออาการหนักขนาดนั้นคนส่วนใหญ่ก็
คือมันจะแบบฟูมไฟล์แล้วก็แบบกังวลกับ

ถ่ายอะ ถูก ซึ่งเขา

มันเอามาหิดผิดมนุษย์ได้ขนาดนี้
รุปว่าตัวละครอื่นมีส่วนเกี่ยว

คุณหนุ่มใช่ไหมแม่แท้

คุณหนุ่มกัญชัยได้เล่าใหญ่ใจความไปสักส่วนใหญ่แล้ว
ที่นครสวรรค์เมื่อวานนี้แม่

เงินเงินที่คนบริจักษ์เงินที่
ซื้อหน้ากากผ้าซื้อเอ่อ

นะเรื่องนี้มันเพิ่งโป๊ะแตกตอนโควิด
นะโป๊ะเพราะอะไรรู้ไหมคนสั่ง
ของคนสั่งของแม่อะไรนะเธอยายปุ
ไม่เรียกแม่แล้วกันยายปุ๊กเนี่ย
คนสั่งแล้วปุ๊กไม่ส่งของ
คนก็เลยเอ๊ะ แล้ว
ปุ๊กก็แบบว่าเรียกได้ว่ายังไงอะ

โรคอันนี้มันเป็นโรคที่แบบว่า
หนึ่งล้านคนจะมีสักคนนึงอะบอกอย่าง
งั้นมันเป็นโรคที่แบบว่าหาคนเป็น
ยากเหลือเกินแต่ปรากฏลูก
คนแรกบอกเป็นแล้วใช่ไหมอยู่ดี
ลูกคนแรกตายไปแล้วลูกคนที่
มาเป็นอีกได้ยังไง คนเริ่ม

เริ่มจับตามองชาว

เฮ้ย ทำไมเด็กมันป่วย

กันสองคนเลยอืมเด็กอาการมันเหมือน
กันสองคนเลยทำไมอะสักพัก

ผมมีสิบล้านปรากฏแม่

บัญชีมีสามบัญชีไปใช้
ชื่อจริงชื่อที่เปิดบัญชีก็

นู่นเก็บของไปตั้งแต่เมื่อ
คืนแล้วมีรถตู้มารับไปแล้ว

แก้วแล้ว ไปเลยหรือว่าหายไป

เมื่อคืนแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้
แม่จริงบอกว่าไงรู้ไหมก็ตอนแรก

เนื่องจากมีลูกในวัยอันไม่พร้อมอะยายปุ๊

นะสักพักบอกสักพัก
บอกเอามามามามาฉัน

เด็กมันไม่สบาย เขา

ก็เลยเอาบัตรประชาชนเอา

ไปทำไปบอกว่าจะไปทำประกันให้ลูก

อืมแต่ปรากฏว่าเขาบอกปุ๊บ

อ่าชื่อเอมเนี่ยแหละปรากฏแต่ตอน
เอมเนี่ยเรายังตามไม่เจอนะ หายไปเลยเหรอแม่

ไม่มี มันก็แปลก

ใช่โดยที่ลายเซ็นต์ก็ไม่ต้องเป็นของเอม

เขาได้อยู่แล้วปรากฏว่าเมื่อวานที่หนุ่ม

นามสกุลไม่เขียนชา

ไม่มีอะไร ติดนี่นี่ เห็นไหม อืม อิ่มบุญอะใคร ลูกเรา อันนี้มีมีมีรูปมี

คนนี้เขียนคนฝั่งเนี้ยคนฝั่งที่ที่เนี้ยฝั่งขวาเนี่ย
ค่ะ คือใคร อิ่มบุญใครอะพี่

มหรือว่าเบนเบนนี่คนที่มาแฉนะมีอีกคนนึงนะ

น่ะจัดเมนแพ็บเพิบอีกเห็นไหม
ปรากฏว่าเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ เขาบอกว่า
ว่าเหมือนกับพูดกับว่าตัวเองไม่ได้ไม่อิ่มบุญไม่ใช่

เป็นลูก เขาเตรียมตัวทุกวันนี้ผล ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วว่าเป็นลูก

เอามาตอบก็เดี๋ยวเนี่ยพี่นี่เป็นซีซั่นเลยนะ
เป็นซีซั่นถึงบอกว่าเมื่อวานแต่อันนี้

มายังไงเพราะเขาบอกว่าเหมือนกับรู้ว่า
อิ่มบุญก็จะต้องตาย เหมือนอิ่ม

ทุกวันนี้คนดูข่าวอย่างนี้

ถูกถูกเขาบอกมีเตรียมเด็กไว้อีกคนนึงแล้วด้วยนะ ถ้า แต่
คือเหมือนจะรู้ว่าเด็กอิ่มบุญจะตายเตรียมเด็กไว้อีกคนนึงแล้ว พี่แต่เขาจะมองว่า
ทุกคนที่อยู่ในโลกโซเชียลคงไม่ได้โง่นะถ้าคุณทำซ้ำทำ
แล้วปุ๊กไม่ส่งของคนก็เลยเอ๊ะแล้วปุ๊กก็แบบว่าเรียกได้ว่ายังไงอ่ะหมองูตายพ่องูเหลือ
สิ่งที่คุณทำคืออะไร ครั้งแรกอะทำให้โครงการ
ทำให้น้องยิ้มยิ้มได้โอ้โหเต็ม
ไปหมด นึกออกป่ะ ทำเป็นปีอะ
เต็มไปหมดเลยฉันเห็นตามเพจเป็นคนที่

นี้มันมีมาอยู่สักแป๊บนึงแล้วปรากฏเรื่องนี้ถ้าสมมุติ

ว่าถ้าสมมุติน่ะปุ๊ก

ถูกต้องป่ะส่งแมสส่ง

แตกเองโป๊ะแตกที่ว่าเขาซื้อของ
มาแล้วตัวเองไม่ส่งของให้เขา จาก อืม
สักพักเริ่มไม่ส่ง

จับผิดว่าสรุปแล้วเนี่ยเฮ้ย

แม่ฆ่าลูกตัวเอง

ทุกคนช่วยกันสืบ
ยอดจริงอันนี้ เออ นะก็รอติด

ตำรวจซิลไปแล้วใช่ไหม ตำรวจสิทธิ์

บอกว่าเอ่อ

แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องลุ้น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

ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ก็แถลงการถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทย
สำหรับวันนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสามราย
ก็ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันสี่สิบห้า รายค่ะ
ซึ่งรักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย

ยอดผู้เสียชีวิตณวันนี้คือห้าสิบเจ็ดราย

ประกอบไปด้วยหญิงไทย ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
อาชีพก็คือเป็นพนักงานนวด

อยู่ในสถานที่กักโรคสิบสี่วัน
ส่วนอีกสองคนก็คือชายไทยอายุสี่สิบห้าปีทั้งคู่เลยค่ะ
เป็นแรงงานรับจ้างเดินทางกลับมาจากคูเวท
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก็เข้ากักตัวที่จังหวัดสมุทรปราการ
มีอาการไอแล้วก็พบว่า
ติดเชื้อวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ

ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็มีมติเห็นชอบให้มีการขยายระยะเวลาการประกาศ
บังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการ

ก็คือพศสองห้าสี่แปดออกไปอีกหนึ่งเดือนนะคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบมิถุนายน
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
คณะกรรมการเฉพาะกิจจะพิจารณาการผ่อนคลาย
บังคับใช้มาตรการในการป้องกัน
และยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ในระยะที่สามก็คือต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
รวมไปถึงเรื่องของการลดระยะเวลาห้ามออกนอก
หาสถานหรือว่าเคอร์ฟิลล์อย่างที่บอกไปจากเดิมตอนนี้
ยี่สิบสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาคือตีสี่
คาดว่าจะลดลงเป็น ยี่สิบสี่ นาฬิกาไหมถึงตีสี่ไหม

ก็จะเสนอต่อศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
แล้วก็เขาจะมีการประกาศไกด์ไลน์กิจการ
แล้วก็กิจกรรมระยะที่สามในวันที่สามสิบพฤษภาคมค่ะ
ก่อนจะประกาศเริ่มผ่อนปลนระยะที่สามในวันที่หนึ่งมิถุนายน
ก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ
ตอนนี้ติดเชื้อสูงสุดก็อยู่ที่อเมริกาเนอะ เยอะเหมือน
เจ็ดแสนละ เสียชีวิตไป เก้าหมื่นเก้าพันเนี่ย แล้วเขาเปิดนี่แกเขาเปิดที่เซ็นทรัลพาร์คนั่งกันแน่นเลย ใช่ วันนี้ประเทศไทย พี่แต่ก็มันไม่

พอหน้าหน้าหน้านี้ใช่ไหมแบบ ทนไม่ได้เออ
แล้วก็ที่ชายหาดอีกแน่นอีกแล้วก็เสียวเหมือนกันนะ

แต่เขาก็แบบว่าเอาจริงป่ะเขาบอกประเทศไทยที่เราชนะ

จริงแต่อย่างของเขาเนี่ยหนึ่งเมืองเขาก็ไม่ได้ปิด

อ้าวการาแมเห็นไปจุดนู่น
ประทัดร้อยสามสิบล้านนัด
ไอ้ไข่ใช่ไหมคะไอ้ไข่ ตาไข่
ไปถึงนครศรีเลยแต่ในกรุงเทพเนี่ย
ก็มีเออเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าเรื่องไอ้ไข่กัน ค่ะ

เอามามาขอนี่หน่อยเช็ดมือสักนิด
ธุรกิจของคุณนายรถเมย์เขาอะไรเนี่ยมันคือ
กระดาษทิชชู่เปียกฮูก้าของน้อง
อันนี้แบบ ใช่เลย อะไรอย่างนี้ได้เลย ได้เลย เป็นสูตร anti bacteria
ช่วงนี้ก็แบบว่าออกข้างนอกก็เช็ดไม้เช็ดมือ

เดี๋ยวก่อนจะกูจะตบให้แองจี้ นึกว่าไป
จับอะไรไปเยอะ เขาบอกว่าโทรศัพท์เราเนี่ยแหละน่ากลัวที่สุด

กับสิ่งต่างที่จะทำให้ติดโรคได้
ทั้งลูกตาทั้งปากทั้งจมูกใช่ไหม

มีวิลล่ามีท็อปส์นะคะมีกูเม่

คุณแม่เช็ดแล้วคะแนนไม่พอหรอกเพราะมือคุณแม่สกปรกเกินไป

อยากให้รถเมย์ทำเป็นไซส์ผ้าขนหนูเลยจ้

คุณผู้ชมฮะเราอีกข่าวหนึ่งที่คนติดตามกันก็คือน้องชมพู่
เจอยังเจอยัง แบบว่าคนสงสัยกันเลยคือกำลังตอนเนี้ยเหมือนกับว่า หวังจะเจอแค่เสื้อด้วยซ้ำไป

ไม่ตอนนี้เพิ่งหาเสื้อเสื้อเด็ก

ถ้าได้เสื้อปุ๊บมันจะดู ดี เอ็น เอ ของคนที่จับ

ตอนนี้เสื้อเด็กยังไม่เจอเลย

ว่าโอเคล่ะตำรวจเขาก็ทำทุกวิถีทางแล้ว
มันเนื่องจากเป็นคดีที่คนทั้งประเทศแม้กระทั่งพวกเรายังติดตามกันอยู่เลยอะ
วันนี้เขาก็ต้องไปพึ่งทางมูเตรลู

คือน้องชมพู่เนี่ยอายุสามปี

เราเชื่อว่าทุกคนจำเรื่องนี้กันได้
มันเกิดขึ้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมจนไปพบว่าเป็นศพ กลางป่า

ตำรวจก็พยายามเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจดีเอ็นเอ
อะไรเพราะเขาเชื่อว่าถ้าสมมุติมันอุ้มมันมัน อุ้มเด็กไป เออ
สมมุติร่างกายมันไปสัมผัสกับเสื้อเลย
มันจะต้องมีดีเอนเอของคนร้ายอยู่ถูกต้องไหมนะครับ
ปรากฏวันนี้เขาต้องการที่สุดคือดีเอนเอของคนร้าย
โดยได้ไปพบหลักฐานเพิ่มเติมคือเสื้อลายพางที่ถูกเผา
มันเผาเสื้อว่ะแองจี้นะฮะซึ่งอยู่ห่างจากจุดพบรถแบ็คโฮของเล่นอะ
ใกล้กับของเล่นประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ล่าสุดเขาก็แบบว่าไปตามที่ใคร
วินาทีนี้ก็ต้องพึ่งมูเตรลูก็ไปตามหมอธรรม
เป็นหมอธรรมประจำหมู่ชุมชนเนี่ย
เขาได้เขียนข้อความเพื่อให้นำไปตามหาเสื้อของน้องชมพู่
ระบุว่าจริงไม่จริงไม่รู้หมอดูคู่กับหมอเดา
จุดที่ซ่อนเสื้อน้องชมพู่อยู่ฟากเขาภูเหล็กไฟฝั่งโน้น
ดูเหมือนจะมีถ้ำเล็กหลบฝนได้สักสองสามคน
ตรงหน้าถ้ำมีกอไม้ป้อนะฮะตรงกลางจะมีหลุม
ถัดมาจะมีกอไม้ป้อแล้วก็ต้นงิ้วป่าหนึ่งต้น
ปากหลุมจะมีหินโอ้โหปากหลุมจะมีหินปิดไว้
หลุมไม่ใหญ่เท่าถังหน้าฝนจะมีน้ำ
ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีเส้นทางเดินเก่า
ไม่ค่อยจะมีคนเดินเท่าไหร่บริเวณใกล้ถ้ำจะมีดินแดง
หมอธรรมในพื้นที่เปิดเผยว่าหลังจากดูภาพเนี่ย
สิ่งที่เห็นคือสิ่งที่ติดมือน้องไปด้วยเว้ย
สิ่งที่ติดมือน้องไปด้วยคือรถตักดิน
เหมือนเด็กต่างจังหวัดเขาก็เล่นรถตักดินอะไรอย่างนี้

คนที่พาตัวน้องชมพู่ไปเนี่ย มีสองคน
มีสองคนคนหนึ่งสวมเสื้อสีส้มแขนยาว
กางเกงยีนสีดำผมตัดผมสั้น
เห็นแต่ข้างหลังรูปร่างผอมสูง
มาเอาตัวน้องจากหน้าบ้านของนางจุไรพร
ก่อนจะมีชายชุดดำโอ้โหตายลูกเอ้ย
ก่อนจะมีชายชุดดำอีกคนนึงยืนรออยู่แถวป่ามันสัมปะหลัง
และเป็นคนอุ้มน้องไปพร้อมเอามือปิดปาก
โดยชายทั้งสองคนเนี่ยเห็นว่าสวมเสื้อแจ็คเก็ต
หมวกคนทำสวนรูปร่างท้วมใหญ่ไม่สูงมาก
มีสอง เด็กสามขวบอะ
ในที่สุดเจอเสื้อแต่เสื้อก็เผาแล้วไม่ใช่หรอก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ถึงมันตรวจร่างกายต้องใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ผ่านไป เยอะแล้วนะ
สี่ห้าวันแล้ว น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่เราเชื่อนะว่า
ก็จะเจอ คนติดตาม อุกอาจมากนะเพราะว่าโหดอะโหดร้าย
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องไอ้ไข่ที่มดดำบอกว่าการะแมไปแก้บนมาหนึ่งร้อยสามสิบล้านนัด
ทำไมนางถึงไปจุดทำไมหนึ่งร้อยสามสิบล้าน นางไปบนอะไร
ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วว่าเปิดเผยได้ไหมนางว่าเปิดเผยได้
คือเขาเนี่ยก็คนอย่างนางนางเชื่อไอ้ไข่ด้วยเหรอ?
เขาก็บูชาเขาก็ขอเขาบอกว่าเนี่ยช่วงโควิด
เนี่ย วัดเจดี คุณต้องดูปริมาณประทัดที่ดิฉันจุดค่ะ

อันนี้แกะแล้ว อันนี้แกะแล้ว

คือเดี๋ยวจะใส่ทั้งรถกระบะนี้และวงนี่

จุดทั้งรถไปเลย
ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสามสิบ กล่องนะคะ

ให้ไปรู้ให้รู้กันไปเลย

ไม่คือครั้งแรกเขาบอกว่าถามวันนี้เจอกันเขาบอกว่า
เขาว่าเนี่ยไข่ช่วยพี่ขายของหน่อยนะ
ถ้าเกิดวันนี้วันเดียวถ้าได้สิบล้าน
พี่ก็จะอึ้งทึ่งในปฏิหารของน้อง

พอได้สิบล้านแล้วก็ต้องเข้าไปหลักร้อยล้านก็เคยขอร้อยสามสิบล้านไง
อีก อ๋อคือนางได้ร้อยสามสิบล้าน โอ้โห บนไว้ร้อยสามสิบล้านและได้ เงินร้อยสามสิบล้านคือค่ะ คือเขา ก็คือแต่เนี่ยถ้า เกิด ได้ทะลุไปอีกเนี่ยเขาขอเขาขออีกรอบแล้วนะ เขาก็เลยไปจุดประทัดเท่านี้เนาะ สาม ล้านไม่มลพิษล่ะมลพิษล่ะเธอ เอาแม่ ที่ที่โล่งอยู่บางที่โล่งแม่ก็ไม่ใช่แค่พี่แมน
จีนเอยสิงคโปร์เอยมาเลไปกันเต็มอะ

ตอนนี้ใช่แต่ตอนนี้ไม่มี

หลังจากที่พี่ไปแล้วออกมูไนท์ไป
คนไปกันอีกเยอะมาก ก็วัดวัดก็ขอบคุณคุณแม่เลยอะ
แค่ทำอนุสาวรีคู่กับตาไข่นะ
อีบ้ายังไม่ตายแล้วหล่อนเอาหล่อนเอาเหรียญให้ใครไปจำได้ไหม
ก็เมื่อก่อนหนูมีเหรียญอยู่สองสามร้อยเหรียญ
ทุกวันนี้คนตามหากันมาก มดดำให้
หมด ดูไม่เหลือเลยเหมือนกับ มันไม่เหลือไม่เหลือเลย
ก็ตอนนั้นเขาให้ แองจี้ หล่อนก็มีเป็นชุดๆอยู่ให้คน อื่นหมด
คุณแม่มาชี้ที่หนูหนูจำได้
วันที่คุณแม่เอารูปหล่อมาช่วงที่เราไปตอนแรก

ก็ทางสัตทงศรัทธาต่างก็เห็นคุณมดดำคุณหนุ่มกัญชัยไป

คุณหนุ่มคุณพระดำก็เอาวางไว้ตรงสัมภาระบนเครื่องบิน
ปรากฏพี่หนุ่มหรือพี่หนุ่มพี่มดเนี่ยบอกว่า
ฉันรู้สึกว่าตาไข่กลัวเครื่องบิน
แล้วกล่องที่เป็นตะไข่ก็ตกลงมาคุณแม่

ต้องขอไปขอพี่มดค่ะหนู ไม่เหลือ

เอ่ยปากกับมดเนี่ยกะว่าจะขอมันเพราะไอ้หนุ่มไม่ให้แน่ๆ
พี่หนุ่มเก็บไว้อยู่ตอนนี้ แล้วหนูก็ไม่รู้
ปรากฏวันนี้นั่งคุยกันคุณนายมาก็เชื่อค่ะ

ปรากฏคุณนายม้าเอาไปไว้ในหัวคุณนายม้าว่าไปไว้ในลิ้นชัก

เขาบอกว่า คุณแม่บอกว่าอาจจะวิ่งหายไปไหนไม่รู้ ชอบ

แต่อย่างพี่หนุ่มไม่ได้เป็นรังมาเหมือนหนูหนูไปอีกครั้ง

บอกพานบุญอะพานบุญแบบว่าที่แบบว่า
เกี่ยวเหนียวทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องว่าไหว้ไอ้ไข่ปุ๊บจะต้องไปไหว้พระ ค่ะ

พี่หนูไปถึงปุ๊บหนูด่าหนูจะตีแองจี้

ก็เอาเปิดเขาเรียกอะไรบูชาไข่

ด้วยความเชื่อความศรัทธาเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ

ตัวผู้หญิงคนนี้มีความขยันหมั่นเพียน
ก็เลยให้เซ้งร้านในราคาถูกกว่า
เออก่อนหน้านี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า

เขาได้เขาก็เลยทำป้ายชื่อร้าน

ทางของร้านเขาเนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคล
คือเป็นรูปไอ้ไข่ใส่แว่นตานี่เลยนะฮะ

เพื่อนก็บอกว่าโอ๊ยเห็นเด็กเนี่ย
เด็กคนหนึ่งเด็กผู้ชายใส่ชุดลายพราง
เป็นหัวจุกเลยนะแล้วก็วิ่งเล่นอยู่ในครัว

คุณออนอุมาเขาบอกเขาไม่มีเขาไม่มีลูก

เขาก็เลยไปซื้อประทัดมาจุดเส้นไหว้ไอ้ไข่
พอจุดหมดก็หยิบปลายประทัด

ถือว่าเป็นร้านข้าวแกงคือแค่แค่ตั้ง

คนรักตาไข่หรือไข่เลยเพราะ

เพราะว่าเมื่อก่อนคนขายขาย

คุณมดดำเขาปั่นรถซาเล้งอะ ปั่นปั่น

ใครมาบอก ขายของไหว้อย่างนี้ใช่ป่ะคะ
ทุกวันนี้เขาก็ยัง คนที่นคร
แม่คิดดูยอดสั่งไก่คู่เขาปีหนึ่งเป็นหลายล้านตัว

แต่ละคนที่พูดมาคือขยันหมดเลย

พี่แม่ก็ขยันมาก พอจะได้

เขาก็เลยลองดูอีก จริง ได้มาร้อยสามสิบล้าน ป๊าด จริงเหรอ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

บางบางจังหวัดไปได้นะคะแต่เที่ยวบินจะน้อย

ที่เป็นลุคนางลายแซ่บขายได้ดีกว่านี้

เดี๋ยวเบรกหน้าขอถามนิดนึงว่าทำไมถึง
พรีเมียมสูตรลดกลิ่นปาก พี่เอโทรมานี่พี่เอเขาเอามาอัปเดตหน่อย บอกว่าไง

ขา ขาหายหรือยัง เริ่มแบบจะ

บอกว่าน้ำอะค่ะ มันพยุงเราได้เพราะว่าน้ำหนักเราเยอะ

ถามสิสาเหตุของ ของขาหักเพราะ บนบก

ขาหักก็คือคุณเอ๋อะค่ะ

เราก็เดินถ่ายรูปเพื่อจะลงไอจี
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงดงามใช่ป่ะ
แล้วเราไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นหน้าผาเป็นเหมือนกับผาผาแบบ เป็น คือ ประมาณแบบลึกประมาณโอ้โหหน้าผาเลยเหรอพี่เอ นี่ คือไปถ่ายโอ้โห
ลึกประมาณสองเมตรอะค่ะน้องรถเมย์

ใช่แล้ว มีถลายตกลง ไปเลย อะค่ะน้องรถเมล์ขาลึกสิสองเมตรก็สูงกว่านางอะเมตรหนึ่งก็
นี่ไงเห็นไหมไปดูกองละครแม่เบี้ยเหรอ

หนูชอบความจริงใจของพี่มากค่ะ

ใจค่ะพี่ไม่แอปค่ะน้องรถเมย์ขาย
โอเคโอเค ได้พี่เอเจอกันนะพี่นะ

ล็อกคิวแล้วนะ โอเค เรียบร้อยนะ ล็อกแล้วค่ะพี่ โอเค สวัสดีค่ะ

ไปดูคุณนายรถเมย์เปลี่ยน

เราทำคลิปในยูทูป
ยูทูปช่องของรถเมย์รถเมย์อโลห้า

แล้วก็แบบว่าเขียนถามไปว่าอยากให้รถเมย์แบบว่าเปลี่ยนโฉมตัวเองเป็นลุคไหน
อยากให้แต่งลุคไหนแล้วคนก็โหวตกันเข้ามาบอกว่า
รถเมย์แต่งลุคแบบสายฝอแต่งเปรี้ยวบ้างได้ไหมไม่เคยเห็น
เพราะชีวิตคุณมีแต่สายหวานอะไรแบบอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าอะจัดไปสักหนึ่งลุคซิอะไรอย่างนี้
แต่ไม่เคยเห็นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยจริง
หนูเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้

ลินเซ่ช่างแต่งหน้าคนนี้เขาก็แบบอยู่กับเรามานาน
เขาก็จะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยรถเมย์เปลี่ยนอะไรยังไงได้
นี่ไงนี่ไงลินเซ่ เดินด้วยเนี่ยนะ
คนแชร์กันใหญ่เลยเมื่อวานนี้เป็นข่าวขึ้นมาเลย
คนอาจจะไม่เคยเห็นผมสีทองไงแต่หลายคนบอกว่าอยากให้เปลี่ยนลุคนี้
หรือว่าใส่ชุดนี้ลุคนี้มาอ่านข่าว

เดี๋ยวคนคนไม่สนใจฟังข่าวอะไม่ได้ไงเออรายการเราเป็นรายการข่าวนะ
แล้วอย่างนี้แต่งอย่างนี้ได้ปรึกษาใครไหมคะ
ปรึกษาแบบเผื่อเขาไม่ชอบลุคนี้ทำไง
แต่ว่ามีคนขอมาไงเราก็ทำเพื่อแบบว่าคนอื่นอะไรแบบนี้

หลอกถามหลอก อย่างเมื่อก่อนแม่มดยังชอบให้เด็กผู้ชายใส่ชุดหลาย ๆ แบบเลย
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยสารเนี่ยมึงอยู่บ้านกูเห รอ ก็นี่ไงล่ะ
ล่าสุดมีคนแฉคุณแม่นะที่บอกว่าคุณแม่วางยาย่า

แอมไหน มันพูดไงเมื่อก่อนไง
ปิดเบรกอีกแล้วเหรอ อุ้ย ปิดเบรกแล้วหมดเวลาแล้ว
ช่วงหน้าได้อีกหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมมาค่ะ
ไปดูลิเดียกับแมททิวตอนนี้พอหายแล้วนะฮะ

โพสต์ลงว่าไปเที่ยวทะเลกันทั้งครอบครัวเลย

จำเป็นต้องมีป้ายราคาแพงเสมอไป
เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเอาไปดูรูปสวยๆน่ารัก

นี่ไง เป็นที่ส่วนตัวเลย

แมทธิวไปบริจาคพลาสมาคือคนเล็ก
คนโตมันโตเร็วมากเลย เนาะ โอ้ ดีแลน

คนเล็กนี่คือชื่ออะไรนะ
ใช่ก็ไปช่วยเผื่อเอาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้
จะได้เช็คเลือดได้ด้วยอะไรแบบนี้
ก็เหมือนพี่เดียเขารู้สึกขอบคุณแบบแพทย์

จากนี้ไปเขาจะแบบเหมือนอุทิศตนเพื่อให้ความรู้เรื่องโควิดอย่างเต็มที่เลยอะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังเคารพทงชาติ